งานบ้างไฟที่อุบลราชธานีเขาก็จุดบั้งไฟวูบขึ้นไป มีเลขด้วย ค่ะ
แต่เลขอะไรติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ด

ไม่มีอะไรตรงเลยน้ำแข็งแล้วหนึ่งได้ไงสี่ ไหน

ข้างบนอะเห็นไหม อ๋อบนสุดเลย
งึกเห็นไหมงึกสี่
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ครับข่าวนี้
งานบุญที่จังหวัดอุบลราชธานีเขาก็ จุดบั้งไฟกัน เออ
ครับแม่แล้วยิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสองเท่าเลยคุณผู้ชมครับ

แล้วแต่ตาคุณผู้ชมแล้วกันฮะ อื ม โอ้โ ฮ

มาดูต่อเลยค่ะอันนี้ที่จะให้ดูเนี่ยนะคะ

นี่เกิดมาประมาณอายุเดือนกว่าเอง

ตาเพชรตัวนี้อายุเป็นเพศผู้นะแล้วตาซ้ายสีดำปกติเลย
ซึ่งน้องหมาเนี่ยเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านบ้านเลขที่แปดสิบสามที่หมู่สองค่ะ
ดูใกล้แล้วมันฟ้าฟ้าค่ะอยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่ของนครศรีธรรมราช
เจ้าของหมาเนี่ยเล่าให้ฟังเป็นเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐด้วยนะ
พี่ภัยศาลเล่าให้ฟังว่าเมื่อเดือนก่อนอะ
แม่หมาเจ้าแดงเจ้าแดงอายุห้าปีเป็นหมาของญาติญาติมาตกลูกอยู่หลังบ้าน
ลูกที่เกิดมามีห้าตัวตายไปตัวเหลือสี่ในสี่ตัวนี้ตัวผู้สามตัวเมียหนึ่ง
เจ้าลูกหมาตาเพชรเนี่ยตัวเดียวเลยนะที่ตาข้างนึงมันเป็นสีฟ้าเนี่ย
นี่ไงนอนแอ้งแม้งอยู่เล่นกันอยู่คุณผู้ชม มีเจ้าตาเพชรด้วย เออ
ชาวบ้านรู้ข่าวเขาก็ขอมาดูหน่อยซิไหนดูไอ้ตาเพชรหน้าตามันเป็นยังไง
เชื่อว่ามาให้โชคกับเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้านที่มาแวะดูแน่นอน หลายคนก็เชื่อว่าจะเอาเลขที่บ้านนี่แหละนะ
อะไรนะแปดสิบสามหมู่สองใช่ไหม เอาแปดสิบสามแล้วกันไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ครับ ค่ะ อ่า
บางคนก็เอาจำนวนลูกหมาทั้งหมดก็คือห้าตัวตายไปหนึ่งเหลือสี่ ค่ะ
ก็จะเป็นห้าหนึ่งสี่เพราะว่ามีห้าตายไปหนึ่งเหลือสี่ฮะ
รวมกับแปดสิบสามก็คือบ้านเลขที่ ค่ะ อันนี้ลึกซึ้งมาก
ครับ ส่วนอันนี้ช็อกมากจริงๆค่ะ
สาวช่างแต่งหน้าจะไปแต่งหน้าให้กับเจ้าภาพบ้านงานบวช
ไปถึงหน้าบ้านปั๊บลงจากรถปุ๊บหุย ช็อกไม่ช็อกอะ ใช่ เงยหน้า เอานั่นงูเหรอ

มากเลย ใหญ่มากจริงค่ะคุณผู้ชมดู
กี่เมตรคุณผู้ชมพิมพ์มา

แบบนี้นี่ค่ะอยากมาร่วมงานบวชนาคเหรอแล้วคลิปนี้นะใน ติ๊กต็อก เอาไปโพสต์ไว้ ครับ
คือช่างแต่งหน้าเนี่ยเธอจะไปแต่งหน้าให้กับเจ้าภาพที่บ้านงานบวชนี่แหละ
พอฉันจอดรถข้างซุ้มป้ายบ้านงานฉันช็อกเลยจ้า
จังหวะที่แบบไปจอดแล้วเงยหน้าไปมองดูอะโอ้ยงูเหลือมตัวแบบใหญ่มากนะ
วิ่งขึ้นรถสิคะวิ่งขึ้นรถกลัวเหลือเกินว่าจังหวะนี้งูมันจะตกลงมา
สงสัยมันคงหลบฝนละมั้งแล้วก็มาอยู่บนหลังคาเพราะว่าตอนกลางคืนก่อนวันงาน
ฝนตกลงมา คนก็ไปถามบ้านเลขที่แหละว่าแบบเท่าไหร่อะบ้านเลขที่ ครับ
เจ้าของบ้านก็บอกใบ้นะบอกว่าซุ้มหน้าหอตรงข้ามบ้านงานห้าหกค่ะ อ่าอืม
คุณผู้ชมถ้าจะขอพรให้เจอเนื้อคู่ให้ได้คนรักเนี่ยผมแนะนำให้ขออย่างปิงปองธงชัยเขา
ขอแบบสับเลย
ขอให้บอกรักขอให้หล่อเหมือนนายกระทิง ขอให้รักจริง เหมือนพี่เคนรักพี่หน่อย
ขอให้บอกรักลูกช้างบ่อยๆ เหมือนอเล็ก ขอให้รถเสี่ยวเซ็กเหมือนพระเอกเอวี
ขอให้ผิวพรรณดีเหมือนโคตะ ขอให้ไม่มีพันธะรวยสุดๆ เหมือนพี่คิดบี

ขอให้ได้คู่หล่อเหมือนในกระทิงนี่คือยังไง กระทิงขุนนรง
แล้วขอให้รักจริงเหมือนพี่เคนรักพี่หน่อย
ขอให้รถเสียวเซ็กเหมือนพระเอกเอวีนี่มันยังไง

ข้ามไปท่อนหนึ่ง ไม่เป็นไรเอาท่อนนี้เลยคือไม่เข้าใจ

นี่แหละเป็นการขอของปิงปองทงชัยทองกันธมนักแสดงอารมณ์ดี
นี่ไปไหว้พระขอพรถึงวัดหว่องไทยซินหรือวัดหวังต้าเซียนน่ะ
ฮ่องกงนะครับคือขอความรักแบบ
เขาบอกแบบนี้ขอแบบสับใช่ไหม ขอแบบสับๆเลยครับเออ
ขณะที่พี่เจ้าสาวนะครับในโพสต์คือรูปปั้นเจ้าสาวนะครับ
เป็นเทพเจ้า ยุคโหลเหรอนะฮะถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะ
เป็นเทพเจ้าแห่งความรักนะครับผูกด้ายแดงไว้กับเจ้าบ่าว
นิยมไปขอพรเรื่องความรักมากที่สุดครับ